มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจดูแววตามีความหวัง
แววตาของดิฉันเนี่ยลักษณะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเล่น
ดูการละเล่นดูประเพณีนะคะ
แต่มันมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ไปกันที่กำแพงเพชรค่ะไปเล่นเกมผีนางกวัก

ลักษณะคล้ายเหมือนตอนที่เราเด็กชอบเล่นนะคะ
ค่ะผีถ้วยแก้วอะไรอย่างนี้เหรอ

ดูไม่เนียนใช่ไหมดูไม่เนียนเล่าอันนี้หน่อย
นี่เขาเป็นลักษณะการละเล่นพื้นบ้านนะคะของชาวจังหวัดกำแพงเพชร
คือกลุ่มชาวบ้านเขารวมตัวกันประมาณยี่สิบคนค่ะที่อำเภอคลองลาน
เขาบอกเป็นการสืบสารประเพณีการละเล่นนะที่ชื่อผีนางกวักเนี่ย
จุดที่เขาเล่นก็คือทางสามแพร่งและจะเล่นในช่วงกลางคืน

ลักษณะก็พยายามสื่อสารกับดวงวิญญาณผู้ตายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อุปกรณ์ก็คือเครื่องพันได้เสื้อยืดไม้คานหาบน้ำและสากตำข้าว
ทั้งหมดจะต้องเป็นของแม่ม่ายที่สามีตายไปแล้วเท่านั้น

เมื่อได้ครบแล้วอุปกรณ์ครบเอามามัดรวมกันค่ะ
จุดนี้เนี่ยแดงเรียกว่าหุ่นนางกวัก
จากนั้นก็เชิญดวงวิญญาณเข้ามาสิงในหุ่นนางกวัก
ชาวบ้านก็นั่งล้อมวงเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ปรบมือปรบมือแล้วก็เคาะสากตำข้าวเป็นจังหวะ
เพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณตามความเชื่อ
เอาตอนเราเล่นผีถ้วยแก้วสิ่งที่เราเขียนบนกระดาษก็คือใช่หรือไม่ใช่
แต่นี่ไม่ได้เขียนใช่หรือไม่ใช่
เขียนเป็นลักษณะตัวเลขอะค่ะ
เขาก็เนี่ยเป็นการสื่อสารออกมาจากผีแม่ไม้ที่เชื่อว่าเข้ามาสิงหุ่นนางกวักนี่แหละ
แล้วก็เขียนบนพื้นไปเขียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราก็มองไม่ค่อยเห็น

ไปดูของแปลกกันบ้างดีกว่า
ไปดูเห็ดยักษ์สีขาวนะครับ
เขาบอกมันโผล่ขึ้นมาสวยทีเดียวนะครับ
มันกลางรีสอร์ทเลขที่ สองเก้าเก้าทับสอง หมู่สองตำบลหนองไผ่แก้ว ที่บ้านบึง ชลบุรีอ๋อ นี่เหรอคะ

นางสังเวียนเนียมผาสุกพี่เขาอายุห้าสิบเก้าปีเป็นแม่บ้านประจำรีสอร์ท
เล่าบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าว
ฉันนะฉันเห็นเห็ดยักษ์มันโผล่ขึ้นมาครั้งแรกนะตอนต้นเดือน
ตอนนั้นเนี่ย เห็นเป็นตัวเลขด้วยเป็นตัวเลขอยู่บนดอกเห็ดแล้วไม่บอกใครนะ
เอาไปเสี่ยงโชค เอาไปเสี่ยงโชคถูกสิครับ ถูกสมใจเมื่องวดที่ผ่านมา อันแน่ โอ้

เดี๋ยวเขาบอกว่าบอกไม่ค่อยได้นะมันจะเคลื่อนนะ
ก็ไม่รู้นะ ฮะอาจจะช่วยช่วยกัน นะฮะคราวนี้มันมันเน่าไปแล้วใช่ไหมมันโผล่ขึ้นมาอีกรอบครับเมื่อไม่กี่วันมานี้เองเธอเชื่อว่ามาให้โชคฉันอีกแน่ๆ อา ค่ะ
ผู้สื่อข่าวลองใช้ตลับเมตรวัดขนาดของไอ้ดอกเห็ดเนี้ย

ค่ะบ้านบึงชลบุรีเขามีอะไรแปลกเยอะนะ

เดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ชอบเรื่องกล้วย
ต้องมาดูต้นกล้วยต้นนี้ค่ะเป็นต้นกล้วยแปลก
เป็นกล้วยน้ำหวาที่มีปรีงอกออกมาค่ะ
แล้วก็แตกแตกแตกแตกเป็นเครืออยู่กลางลำต้น
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีต้นนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านนะนายดำรัฐจันอุดมอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าปลูกกล้วยน้ำว้าหลายต้นเลย

ต้นเดียวลูก กระดกก็มีหลายหวีนับไม่หวาดไม่ไหวครับ
เพื่อนบ้านรู้ข่าวพากันมาขอโชคขอลาบนะคะ
แล้วก็บอกว่า ต้นกล้วยเครือนี้กล้วยกล้วยเครือนี้ค่ะน่าจะมีมากกว่ายี่สิบหวี
แต่ยังนับไม่หมดนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ลูก
ใครตาดีลองนับดูเผื่อจะตีเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคค่ะ
ไปกันที่อีกหนึ่งต้นกล้วยแต่ย้ายพื้นที่นะคะ
จากชนบุรีมาที่ศรีมหาโพธิประจีนบุรี
ลักษณะคล้ายกันคือเป็นกล้วยน้ำว้า ออกลูกกลางต้น
แต่ที่แปลกกว่าที่ชนบุรีคือเวลาเครือที่เขาออกลูกเนี่ย
มันหงายขึ้นนะคะปกติเครือมันต้องคว่ำลงอย่างนี้เนาะ
มันหงายขึ้นนะคะแล้วพอนับดูเจ้าของบ้านบอก
นับดูมีประมาณสิบสี่หวี คุณธีรศักดิ์มากยิ่งลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ ค่ะ
เขาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
จุดนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าของวัดป่าทรงธรรม
ส่วนต้นกล้วยนี้แม่ปลูกแม่เป็นคนปลูกแหละ
ตั้งห้าปีที่ผ่านมาแล้วแต่เมื่อวานนี้เดินผ่านมาพอดี
เห็นเครือกล้วยมันแปลกฮะแปลกปุ๊บ
ผ้าสีต้องมาค่ะสามสีเลยมาผูกไว้
นี่ผูกแล้วด้วย ครับผมผูกด้วยเรียบร้อยนะคะ
เชื่อแล้วเรียบร้อยนะคะเอามาผูกแหละ
แล้วก็มีชาวบ้านแวะมาขอโชคขอลาบนะคะ
ก็ดูเป็นเรื่องทางพืชพันธุ์ไปแล้วกันเนอะ

ยังไม่หมดเรื่องกล้วยนะไปที่โคราชบ้าง
เขาบอกว่าที่นี่ก็มีต้นกล้วยแปลกอีกต้นหนึ่งครับ

นี่คือหน้าบ้านเลขที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสี่ หมู่สาม
ตำบลโนนฝรั่งอำเภอเมืองนะครับ

หรือว่ากล้วยหัวโตมันมีสองปลีในเครือเดียวครับ

นายสุนันทองภูลท่านอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
พี่เขาเป็นคนที่เอากล้วยต้นนี้มาปลูก
เขาเล่าบอกว่าคือไม่ได้คิดอะไรมากเลยตอนแรกเนี่ย
ชอบ ชอบความสวยงามของกล้วยพันธุ์นี้
ก็เลยเอามาปลูกไว้หน้าบ้านน้องสาวสองต้น

ซึ่งต้นนี้เนี่ยมันแปดเดือนแล้วปลูกมาแปดเดือนแล้ว
นี่นี่นี่มันสวยอ๋อมัน เออมันมันดูแปลกดีนะ อ๋อ
กระทั่งเมื่อเดือนก่อนเขาสังเกตเห็นความแปลก
คือมันมีปลีออกมาสองปลีในเครือเดียวนะ

แล้วเดี๋ยวเหมือนพี่เมื่อกี้เลยเหมือนพี่เห็นเมื่อกี้เลย
นะฮะได้ไปเลขท้ายสามตัวน่ะนะฮะ
ก็เลยเชื่อแหละคราวนี้ว่านี่แหละครับต้องมานั่งทำพิธี
แบบนี้เลยนะครับก็มาขอโชคลาภกันนะครับคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นยังไงก็ สุดแท้แต่การตัดสิน
แต่แปลกจริงแปลกจริงนะคะจากต้นกล้วยแปลกเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้าง

เสาหินโบราณเนี่ยนะคะเป็นเสาหินทรายสี่เหลี่ยมสี่ต้น
ต้นหนึ่งเนี่ยมีความยาวสักประมาณสองเมตรครึ่ง

มีสีน้ำตาลในสามต้นแล้วก็สีขาวขุ่นมีอยู่ต้นหนึ่ง
ปลายเสาได้มีรูปคล้ายดอกบัวแกะสลักอยู่ด้วย
อ่าไหนๆลองส่องดูซิเหมือนดอกบัวหรือเปล่า
คาดว่าเสาแต่ละต้นอายุไม่ต่ำกว่าร้อยถึงสองร้อยปีนะคะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาขุดพบเสาหินทั้งหมด
อยู่ที่คลองสาธารณะท้ายหมู่บ้าน

เบื้องต้นคาดว่าเสาหินที่มีนะคะที่เห็นเนี่ยเป็นการล่องแพ
เพื่อนำไปก่อสร้างประสาทหิน
แต่แพร่เกิดล่มซะก่อนก็เลยจมน้ำ
ซึ่งทางกรรมการหมู่บ้านนะคะจะนำไปเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดด่านติง
เชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้คนในหมู่บ้านนะคะ
ถามว่าชาวบ้านก็ไม่พลาดทีเดียวแล้วค่ะพากันไปส่องหาเลขเด็ดจำนวนมาก
ได้เลขจากก้านทูบเสียงทายนะคะก็เป็นเลขขึ้นมาด้วยนะคะ
แล้วชาวบ้านบอกว่าหลังนำแป้งไปโรยที่ปลายเสาเนี่ย
ก็เห็นเป็นเลขเหมือนกันเลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมไปลองดูใกล้ๆกันเองละกันนะคะ
แต่ถ้าเป็นวัตถุโบราณก็ต้องให้กรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบด้วย
พาะอายุนะคะถ้าชาวบ้านเขาประมาณบอกว่าสองร้อยปี
ถ้านับย้อนไปสองร้อยปีอย่างลักษณะของการสร้างปราสาทที่บริเวณนั้นนะ
ไม่มีแล้วนะคะอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะ
บริเวณเทวาลัยเทพตะเคียนทองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บรรยากาศค่ะ มีเงียบเหงาที่ให้คุณผู้ชมดูเป็นอีกเป็นอีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะตอนนี้
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศหลังโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
บรรยากาศไม่ค่อยมีคนไปค่ะบางตามากนะคะ
พื้นที่นี้เขาบอกว่าเป็นแหล่งชุมนุมไม้ตะเคียนทองศักดิ์สิทธิ์ฝังอยู่ในแม่น้ำปิง
นานกว่าหนึ่งร้อยปีและจุดนี้รวบรวมไว้ ห้าร้อยต้นค่ะ
ก่อนจะถูกนำมาสร้างมาแกะมาแกะสลักเป็นเท้ามหาพรมสี่หน้า
พระพิคเนตสี่หน้าช้างเอราวัณสามเสียน
นอกจากนี้ยังมีท่อนตะเคียนอายุประมาณหนึ่งร้อยปี
ซึ่งชาวบ้านมักจะมาไหว้ขอโชคขอลาบกันเป็นประจำแต่ช่วงนี้ไม่มีคนเลย

ก็ได้พอพักจากความตึงเครียดได้บ้าง